เอ๊ะ จู่ๆหนุ่มแท็กค่ะโพสต์ เฟซบุ๊ก
ธรรมนองที่ว่าไม่ชอบคำพูดที่บอกว่า
รู้เท่าไม่ถึงการของคนที่ทำผิดไปแล้ว
เพราะว่าแหมคนที่ทำมันก็ต้องคิดก่อนอะไรอย่างนี้

หรือว่าเหน็บใครหรือเปล่าไปชมค่ะ

โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวทำนองว่า
เวลาใครทำอะไรไม่ดีอยากให้เลิกพูดคำว่า

เพราะทุกคนจะทำสิ่งใดลงไปแล้วคือคิดก่อนทำทั้งนั้น
งานนี้เจ้าตัวออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่โพสต์ว่า

ซึ่งเชื่อว่าหลายคนเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้

ก่อนจะทำสิ่งใดให้คิดจะได้ไม่เสียใจภายหลังค่ะ
ส่วนข่าวลือเรื่องที่เจ้าตัวเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
พื่อเสริมดวงนั้นนักแสดงหนุ่มเผยว่า
เป็นแค่การแซวเล่นกับสินแสชื่อดังเท่านั้น

เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การกระทำของเราเองค่ะ
ผมเลยไม่ชอบคำนี้มากว่ารู้เท่าไม่ถึงการอย่างนี้

มันฮิตเกินไปมันแฮสแท็กเกินไปหรือเปล่า

ดีกว่าครับผม ไม่มีเฉพาะเจาะจงใคร ไม่มี

แบบร้อนตัวมาแบบเฮ้ยแท็กว่าเราหรือเปล่า

เขาจะมองว่าเออใช่มันก็ถูก

เวลาจะทำอะไรหรือใครที่จะทำอะไรคิดก่อน

ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวนะ
เพราะว่าเพราะว่าผมพูดในด้านชีวิตจริง

ถ้าเปลี่ยนเบอร์เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องยุ่งยากมันมาแล้ว

นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มยังแง้มถึงเรื่องหัวใจ
ว่าตอนนี้มีสาวคุยบ้างทั้งในและนอกวงการ
แต่ยังไม่คิดเปิดตัวเนื่องจากยังไม่พร้อม

ซึ่งกำลังจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้

หากเปิดตัวคนรู้ใจคงมีทายาทให้ได้ชมเลยค่ะ

แต่ว่าเราบอกชัดเจนเลยว่า

เปิดตัววิลล่านะครับผมเป็นวันลอยกระทงพอดีครับผม

เพราะว่าผมยังติดถ่ายละครแล้วก็ถ่ายซิตคอมอยู่ครับ
คือถ้าเปิดตัวอีกทีคงเปิดตัวตัวเล็กเลยครับผม
ครับคงไม่เปิดตัวเป็นฟงเป็นแฟนเปิดตัวตัวเล็กเลยครับ